ผู้หญิงคนนี้คิดแบบนี้เลยนะ แล้วเจอพระเดินบิณฑบาตอยู่ รีบซื้อหมูปิ้งเลย หันมาอีกทีนึงอา อ้อ เออ
พระท่านขึ้นพ่วงข้างไปแล้วเธอขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์แล้วบิดตาม
หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อ ทันไหมเนี่ย
ทันไหมอะ เลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปถ้าเจอคนเฮงซวยก็ช่วยไม่ได้ถ้าเขา

คือพี่ผู้หญิงพี่ขับช้าเองนั่นแหละ
พี่เบิร์ต พี่เบิร์ตพูดใหม่สิ

เร็วมาก เร็วมาก
แต่ว่าพ่วงข้างหลวงพ่อคือไปปูนแล้วอะค่ะ

คือไปเร็วกว่าเดิมด้วยอะค่ะเนี่ย
คือตอนแรกเหมือนกับยังเห็นอยู่สักพักหนึ่งไป
จนจะสุดลูกหูลูกตาลูกตาอยู่แล้ว

หลวงพ่อสู้กลับบิดหนีคนที่

เมืองมะขามหวานเพชรบูรณ์นะคะเอามาบอกมาโพสต์ลงในติ๊กต๊อกเขียนว่าอะไร
หลวงพ่อวินเบนซินเปล่านี้
แปดสิบยังตามไม่ทัน เบนซินก็มา นี่แล้วก็ในคลิปอะ
เขียนข้อความมาด้วยนะเมื่อคนบาปหนาจะใส่บาตรแต่ชีวิตสู้กลับ อื
เจ้าของคลิปนี้เนี่ยคือคุณจุ๋มแล้วเธอก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม ที่ผ่านมาที่หนองไผ่เพชรบูรณ์
จะขี่มอไซค์ไงแล้วจะไปทำงานตอนเช้า กำลังจะเอ่อ ครับ
กำลังจะขึ้นมอเตอร์ไซค์ละแล้วตอนนั้นเห็นว่า
มีหลวงพ่อเดินบินทบาทอยู่นี่นะ แวะซื้อหมูปิ้งหน่อยดีกว่าจะเอาไปใส่บาตร เออ
แล้วพอซื้อหมูปิ้งเสร็จหันมาอ้าวหลวงพ่อขึ้นพ่วงข้างไปเรียบร้อยแล้ว
ทำยังไงบิดรถไล่ตามตะโกนเรียกแบบที่คุณผู้ชมเห็น
แล้วเมื่อกี้เห็นน้องหมาวิ่งตัดหน้าป่ะเออ
อันนั้นคุณจุ๋มก็บอกว่านี่ เกือบเกือบจะประสบ อุบัติเหตุ แล้ว เกือบไปเมื่อกี้ อืมเนี่ย เนี่ยเนี่ย
เนี่ยคนมากดไลค์เพียบเลยนะ ครับ
นี่เป็นการใส่บาทที่สู้ชีวิตมากเลยนะเนี่ย
ไปเร็วขนาดนี้ค่ะ ก็มีคนถามว่า อืม

สุดท้ายได้ทำบุญป่ะใส่บาทป่ะ เออ
ไม่ได้ใส่พี่เบิร์ต เพราะว่าไม่รู้ โอ้โห
เพราะว่าไม่รู้ว่าหลวงพ่อจำวัดอยู่ที่วัดไหน
แล้วฝนก็จะตกด้วยอ้าวซื้อหมูปิ้งมาแล้ว

พรุ่งนี้พรุ่งนี้เออคุณจุ๋มว่าอย่าง

เออเดี๋ยวนี้มันมีใหม่นะมีวินอีวี